มาดูกันนะครับกับจุดสังเกตเรื่องของพี่ซิโก้นะครับว่าทำไมสุดท้ายแล้วสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นได้ออกข่าวไป
แบบนั้นนะครับเมื่อวานโดยเฉพาะเรื่องราวที่อาจจะมีการสะท้อน
ถ้าไม่เซ็นสัญญาสมาคมจะหาโค้ชคนใหม่ครับ
ประเด็นที่ออกมานะครับก็เกิดขึ้นจาก
ซึ่งเป็นชื่อนโยบายของทางนายกสมาคม

แถลงการฉบับแรกเนี่ยบอกนะครับว่า
ให้บริษัทสปอร์ตฮีโร่ดำเนินการเซ็นสัญญาให้แล้วเสร็จ
ภายในวันพรุ่งนี้ก็คือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
เนื่องจากว่าการแข่งขันบอลโลก
รอบ สิบสอง ทีมในเดือนมีนาคมใกล้เข้ามาแล้ว
อีกทั้งพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

มีภารกิจเดินทางไปประชุมฟีฟ่าที่อังกฤษ
ช่วงต้นเดือนมีนาคมหากตกลงกันไม่ได้นะครับ
สมาคมก็มีความจำเป็นที่จะต้องหาหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ครับ

กล่าวถึงการแก้ไขร่างสัญญายืนยันนะครับว่า

ปฏิบัติตามนโยบายของสมาคมกีฬาฟุตบอลอย่างเคร่งคัด

จะทำให้สมาคมเกิดความรับผิดชอบในทางกฎหมายและภาษี

แล้วก็มีการยกเลิกการเดินทางไปดูเกมไทยลีก

พบกับเชียงรายยูเนเต็ดเมื่อวานนี้
จากการประกาศได้ว่าจะเดินทางไปสุดท้ายไม่ได้ไปนะครับ
ก็มีข่าวว่าพี่ซิโก้กำลังปรึกษากับผู้ใหญ่
ให้ความเคารพว่าจะดำเนินการอย่างไรกับกรณีนี้ต่อครับ
ส่วน สี่ จุดสังเกตจากการประกาศของสมาคมนะครับ
ให้คุณผู้ชมนั้นคาดเดาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ข้อแรกในการประกาศของสมาคมมีการกล่าวถึงข้อขัดแย้ง
เงื่อนไขทางการเงินแล้วก็การเสียภาษีในอนาคต
ทำให้เป็นไปได้ว่าเรื่องสำคัญคือเรื่องของเงินนะครับ

ข้อที่สองการแข่งขันบอลโลกในรอบคันเลือกในความรับผิดชอบของพี่ซิโก้
จะมีระยะเวลาจากนี้นะครับหกเดือนแล้วก็จะว่างไปเลยนะครับ
หน้าที่ของหัวหน้าผู้สอนทีมชาติชุดใหญ่

ต้องมีการหาฟอร์มนักเตะแล้วก็หาโปรแกรมอุ่นเครื่องอยู่แล้ว
แต่ว่างานใหญ่ก็คืองานนี้ที่ผมบอกไปนะครับ
บอลโลกหกเดือนแล้วต่อด้วยปลายปีสองพันสิบแปดนะครับ
ทำให้มีโอกาสที่ซิโก้นั้นจะได้สัญญาระยะสั้น
ข้อสามครับการพิจารณาสัญญาของซิโก้หลังจากสมาคมส่งคู่สัญญา

จึงส่งคู่สัญญากลับมาให้กับสมาคมพิจารณานั่นก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ
และสุดท้ายมีการระบุถึงการหาโค้ชคนใหม่
หากไม่ปฏิบัติตามสมาคมอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรก
นับตั้งแต่มีประเด็นในการต่อสัญญานะครับ

ก็คือการเดินทางไป สำหรับบิ๊กออสนะครับ
ไปเปิดตัวเสื้อทีมชาติไทยนะครับ

นักข่าวก็คงจะถามความชัดเจนแล้วครับ